ท้ายดีกว่านะคะปิดท้ายช่วงนี้ด้วยคลิปท้าพิสูจน์ความกล้าบนเครื่องเล่นชวนเสียวท้องน้อยนะคะ อะ
โลชิงช้าระดับสูงจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
นี่กำลังเป็นเครื่องเล่นที่เป็นที่นิยมมากในประเทศจีนนะคะ

เขาบอกให้มองไปข้างหน้าค่ะแล้วเล่นอะไรแบบนี้อย่ามองข้างล่างนะคะ

เวิ้งคว้างเว้งว้าง มากว่างเปล่ามากเลยทีเดียวนะคะ

ขณะนักท่องเที่ยวชายคนนี้กำลังทดสอบความกล้า
แกว่งชิงช้าบนหน้าผาสูงเฉียด หนึ่งพัน ฟุตค่ะ
ซึ่งคลิปนี้ก็แชร์กันมากในเว้ยป๋อนะคะ

กล้าไหมนั่งโลซิงช้าบนหน้าผา
ซึ่งคนที่ได้ชมคลิปก็ชอบความตื่นเต้นหวัดเสียว
เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าน่าไปลองดูน่าสนุกนะคะ
ส่วนบางคนก็วิจารณ์ถึงความปลอดภัย
เพราะว่าดูจากคลิปแล้วเนี่ยไม่แน่ใจว่า
อุปกรณ์แข็งแรงพอดีหรือเปล่า

นี่เรากำลังจินตนาการว่าถ้าเราไปนั่งกับเขาจะเป็นยังไง
หวาดเสียวคือมันหวาดเสียวตรงที่ข้างล่างมันมันสูงเกินไป

บาย หลุดแล้วไปไปยาวเลยนะคะ
เห็นรู้สึกว่าจะมีสลิงเกาะไว้อีกชั้นหนึ่งนั่นไง

ค่ะนี่โมเมนตัมโยกไปได้ไกลเลยนะคะ
ก็ลอยอะค่ะก็บินเลย นั่นน่ะสิซึ่งตามรายงานสื่อของจีนนะคะ
บอกว่าชิงช้านี้เนี่ยแกว่งอยู่ที่ความสูง เก้าร้อยแปดสิบสี่ ฟุต
พิกัดอยู่ที่สวนสนุกชื่อดังในเขตท่องเที่ยว
วันเฉิงเฮชานวาเล่ในเมืองฉงชิ่งในจีนนะคะ

แต่ว่าถ้าใครอยากเล่นชิงช้าจะต้องเสียค่าใช้จ่ายค่ะ
ซึ่งบริษัททัวร์บางแห่งก็มักจะจัดแพ็คเกจ
รวมค่าเครื่องเล่นที่ราคา เก้าสิบ หยวน หรือประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท
ซึ่งนักท่องเที่ยวจะได้โลชิงช้าพร้อมเยี่ยมชมสะพานพื้นกระจก
แล้วก็ทางเดินรูปเกือกม้าที่ติดตั้งอยู่บนหน้าผาสูงแห่งนี้ด้วยนะคะ

ไม่ค่อย นิยมความหวาดเสียวมากขนาดนั้นเหมือนกันค่ะ ชอบกลัวอืม